สำนักงานการท่องเที่ยวกีฬาและกีฬาจังหวัดสตูล จัดโครงการเด็กไทยว่ายน้ำได้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทักษะว่ายน้ำขั้นพื้นฐานในกลุ่มเด็กเยาวชนอายุ หกถึงสิบแปด ปี
โดยจัดขึ้นทั้งหมด สี่ รุ่น รุ่นละ หกสิบ คน รวม สองร้อยสี่สิบ คน
โดยที่สระว่ายน้ำชุมชนในตำบลฉลุงอำเภอเมือง เด็กและเยาวชนอายุ หกถึงสิบสี่ ปีกำลังไปฝึกว่ายน้ำ
และฝึกทักษะการเอาตัวรอดจากการจมน้ำและพบคนตกน้ำที่ถูกต้อง
โดยมีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรเป็นวิทยากรช่วยฝึกสอนทักษะการช่วยเหลือคนจมน้ำเบื้องต้น
มีทักษะการตะโกนโยนยื่นการใช้อุปกรณ์ใกล้ตัวในการช่วยชีวิต
เช่นขวดน้ำพลาสติกวิธีการลอยตัวในทะเล
นายสาโรจน์ดำน้อย ครูฝึกจากมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรเผยว่า การที่เด็กมาเรียน
อย่างน้อยทำให้ตัวเองรอดชีวิตจากการจมน้ำและมีทักษะในการช่วยเหลือผู้อื่น
ซึ่งทุกคนต้องลองแล้วก็ลงมือทำทุกคนรวมทั้งว่ายน้ำเป็น
โดย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่เข้าร่วมโครงการ ถือว่ามีทักษะทำให้รอดชีวิตจากการตกน้ำหรือจมน้ำได้